มาดูต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แต่งงานฟ้าแลบฟ้าร้องกันไป
คุณแท็กพระรันยูกับคุณเบลนั่นเองค่ะ

ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์ว่าพี่ธัญญาจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่า
ปรากฏว่าพี่ชัญญาให้สัมภาษณ์นะคะ
ธัญญาบอกเลยค่ะว่ายอมรับว่าเอาจริงตอนแรกก็ไม่รู้
เหมือนกันว่าทั้งคู่เนี่ยคบหากันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ยินดีกับน้องทั้งสองคนนะคะทั้งเรื่องแต่งงานแล้วก็เรื่องมีน้องด้วย
แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เจ้าตัวน้อยเข้าสู่ครอบครัวด้วยค่ะ
มีตอนที่พี่เป๊กฝากไปบอกแท็กด้วยนะคะ
จะเข่าสุดหรือเปล่า ไปฟังพี่ธัญญาดีกว่าค่ะ คือ
จริงตอนเขาเป็นแฟนกันไม่เคยรู้เลย
แต่มารู้ตอนที่คุณอาพี่เป๊กมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานแต่งงาน
แล้วก็เชิญญาติญาติไปงานแต่งงาน
พี่เป๊กสนิทค่ะส่วนตัวตัวเทเองเนี่ยจะเจอกับน้องเบลตามงานครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
แม่แม่พี่เป๊กก็บอกว่าตอนตอนวันงานเมื่อวานก็ไปแตะแท็กมา
แล้วก็บอกว่าเออพี่เป๊กฝากดูแลน้องนะ
แพทย์ก็เข่าอ่อนนิดนึง ในกลุ่มครอบครัว
ก็มีคุยกันพี่เป๊กก็มีบอกว่าบอก
พี่เป๊กให้เชิญแท็กมาทานข้าวที่บ้านด้วยนะ
แบบเป็นเครือญาติกันแล้วเราก็ต้องมาสนิทกันนิดนึง
ยินดีกับเขานะคะก็
เพราะว่าแท็กเองเขาก็เป็นคนน่ารักอะ
ดูแล้วเหมือนแบบเหมือนเขาอยู่คนละคั่วกัน
น่าจะเป็นคู่ที่แปลกดี
พรุ่งนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงค่ะ คุณแท็กพระรันยูก็จะเปิดใจถึงการวิวาห์สายฟ้าแลบนะคะ
แล้วก็ซุ่มคบมาถึงสามปีและที่ไม่บอกเพราะว่าตอนนั้นติดภาพแบดบอยอยู่
จะคีบลุคเป็นแบดบอยเพราะด้วยแสดงละครอะไรด้วยนะคะ